แต่ว่ายังมีเรื่องที่ออกมาร้องเรียนออกมาโวยนะคะ
หัวหน้าศูนย์พักคอยโควิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
วันนี้ออกมาบอกว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอาเด็กเก้าขวบ

แล้วก็ยืนร้องไห้เพราะฝนวันนั้นฝนตกด้วย
เด็กก็ยืนร้องไห้เอามาวางเอามาทิ้งไว้ตรงนี้

เนี่ยค่ะเขาบอกว่าอยากจะให้ประสานงานให้ดีกว่านี้หน่อยนะคะ
นี่เป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ชุดดูแล
รักษาความสงบศูนย์พักคอยเทศบาลหนองไผ่
ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาแจ้งบอกว่า
มีรถของโรงพยาบาลหนองไผ่นำผู้ป่วยโควิด
ซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุเก้าขวบเอามาทิ้งไว้ที่ศูนย์พักคอย
แล้วเด็กก็ยืนร้องไห้มือถือกระเป๋าร้องไห้
คนพบเห็นก็งงนะคะว่านี่เกิดอะไรขึ้นเด็กมาร้องไห้อยู่ตรงนี้นะคะ
หัวหน้าชุดดูแลรักษาความสงบศูนย์พักคอยเทศบาลหนองไผ่คุณเกษียณบอกว่า
วันเสาร์ที่สิบเก้าเวลาประมาณเกือบบ่ายสามโมง
ได้รับแจ้งว่ามีรถโรงพยาบาลหนองไผ่
พาเด็กหญิงเก้าขวบป่วยโควิดมาปล่อยไว้ที่ศูนย์
โดยไม่ได้แจ้งรายละเอียดเขาก็รีบมาตรวจสอบ
ถามเด็กเด็กบอกว่าหมอที่โรงพยาบาลให้หนูมา
เขาก็งงอะค่ะเพราะว่าไม่มีใครบอกเขาก่อนหน้านี้เลย
ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนมีเด็กเนี่ยค่ะเจอเด็กแล้วเด็กบอกแบบนี้
บอกหมอให้มาแล้วก็ให้เด็กอยู่ตามลำพัง
วันนั้นฝนตกเด็กก็ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ไม่รู้ทำไมก็ตากฝนถือกระเป๋าอยู่
เขาก็เลยตะโกนบอกให้เด็กไปหลบฝนอยู่ที่หน้าบ้านพักสาธารณสุข

แล้วก็ถึงหลังจากนั้นถึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

ได้ทราบว่าเด็กติดเชื้อโควิด
แล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองไผ่

ยายก็ติดเชื้อยังรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์พักคอย

เมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งเคส
ก็คือเด็กผู้ชายอายุสิบสองปี

ในลักษณะแบบเดียวกันแบบนี้อีกหนึ่งราย

อยากให้ทางโรงพยาบาลประสานงานมาก่อน

เราประสานไปที่ทางผู้มนวยการโรงพยาบาลหนองไผ่

ระหว่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยกันเอง
เพราะว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงาน

จะพาเด็กติดเชื้อที่รักษาโรงพยาบาล
ย้ายไปรักษาตัวต่อกับญาติที่ศูนย์พักคอย

มันไม่ทันมันแบบเวลามันไม่สอดคล้องกัน

ผู้ป่วยก็งงไม่รู้จะไปไหนต่อนะคะ

ก็คือเด็กเก้าขวบกับเด็กชายอายุสิบสองปี
ซึ่งล่าสุดตอนนี้เขาก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่

มีบทลงโทษด้วยนะคะชัดเจน

เพราะไม่งั้นถ้าเกิดผู้ป่วยพาไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาไปไหนต่อ

ก็ต้องส่งถึงมือผู้ที่สามารถที่จะ
พาเขาไปยังจุดที่ปลอดภัยได้ด้วย
แต่จริงแล้วพอไปถึงแล้วไม่เจอใคร